มีการประกาศผ่านทางยูทูป

ประกาศขอแยกทางกับยายสมควรค่ะ
ขอแยกทางรักแตกหัก
ตาชาญปฏิเสธว่าไม่คิดนอกใจ

แต่ก็ยอมรับว่ามีคำพูดหวานกับ เอฟ ซี บ้าง

ตารัก เอฟ ซี เสมือนลูกเหมือนหลานนะครับ
ตาไม่รัก เอฟ ซี เสมือน ชู้สาวนะครับ
ในเมื่อมันไม่เข้าใจกันระหว่างตากับยายนะครับ
ก็โดยได้คุยกันหลายครั้งหลายหน
ก็ยังไม่เข้าใจกันนะครับ
ทีนี้จุดที่ตาได้เดินออกมาจากบ้านเมื่อคืน
ก็ได้มาอาศัยอยู่กับ ลูกเขยลูกสาวคนโตนะครับ

นิสัยตาก็ จะพูดจะพูดเพราะพูดหวานอย่างนี้มาตลอดนะครับ
แต่ยายไม่เข้าใจตา

ตาไม่มีกิ๊กตาบอกตามตรงว่าตาไม่มีกิ๊ก

แต่ไม่แน่ถ้าหากเราเดินจากกัน

อนาคตข้างหน้าไม่แน่
เราเคยรักกันมาเราเคยอยู่กันมา
แล้วเราจะมาจากกันช่วงตอนแก่
ก็ตาก็ขออภัยกับยายสมควร
ถ้าหากตาได้พูดอะไรล่วงเกินจิตใจของยายสมควร ตาก็ต้องขออภัย โอ้ยตายายอยู่กันจนแก่จนเฒ่าแล้ว นะ อย่าเลิกกันเลย เออ ครับ นั่นน่ะ สิฮะเออ เออหลายคนก็ใจหายนะคะ นี่นี่เป็นบางช่วงบางตอนจาก
ยูทูบตาชาญบ้านกกอกค่ะ และคลิปนี้เนี่ยตาชาญหลาโพ ซึ่งเป็นพ่อของป้าแตนแล้วก็เป็นพ่อตาของลุงพล
พูดระบายความในใจยาวกว่าสิบนาที
โดยไม่มีใครคาดคิดว่าความสัมพันธ์ของตาชาญกับยายสมควร

เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ตาชาญเนี่ย
ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ
แล้วยายสมควรเข้าไปดู
ก็เห็นว่าตาชาญเนี่ยพูดคุยกับ เอฟ ซี ด้วยคำพูดหวาน ครับ
ยายสมควรจึงอาจจะไม่พอใจ

ทำไมพูดกับ เอฟ ซี ปากหวานจัง
แล้วก็ผิดใจกันตั้งแต่นั้นมาค่ะ
คงมีอารมณ์หึงห่วงน้อยใจเป็นธรรมดาหรือเปล่า

ตาแกก็ปากหวานจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าอย่างนี้นะ
เรื่องของตาชาญกับยายสมควรนะคะ

ตาชาญก็ยืนยันค่ะว่าอยู่ข้างลุงพลและป้าแตนมาเสมอ

ก็มีการติดต่อว่าจ้างทนายอนัญชัยชัยเดชค่ะ

อนัญชัยโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กมีข้อความว่า
คดีน้องชมพู่บ้านกกอกโอกาสขึ้นอยู่กับลุงพลและป้าแตน
แต่ว่าจะไขวคว้าเอาไว้ได้หรือไม่
ให้ใจให้ความจริงให้เกียรติวิชาชีพทนายความ
และในวันที่หกธันวาคมก็คือพรุ่งนี้ค่ะสิบ โมง อ่าฮะ
ผมจะแถลงข่าวให้ประชาชนและสื่อมวลชนชะสื่อมวลชนทราบ
ว่าจะรับเป็นทนายของลุงพลหรือไม่

เขามีเรื่องราวเยอะจริงนะครับนะฮะ